ดูอีกหนึ่งพิธีกรรมที่หาดูได้ยากหน่อย

เห็นว่าคุณอยากจะขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหม

ให้กับผู้วายชนค่ะ
คือเรื่องนี้ต้องเคลียร์กันให้จบ

น้องใบตองคุณโปรยข่าวคุณพูดว่าไง
เป็นพิธีกรรมการขึ้นบ้านใหม่

เป็นการขึ้นบ้านใหม่ให้กับผู้วายชน

จริงอยากจะให้ดูศึกษาเพราะว่ามันเป็นเรื่องของพิธีกรรม

ก็ยังไงก็บอกให้คุณดูให้คุณเรียนรู้ก่อน

นะคะที่เกิดขึ้น ได้นะ แซวเล่น เอาไหมล่ะ

มาดูกันนะคะต้องบอกว่าอันนี้เป็นพิธีกรรมความเชื่อจริงนะคุณผู้ชม
แล้วก็ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ

แล้วก็ครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
พิธีกรรมนี้จัดขึ้นที่อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์

ย้ายศพจากโรงเย็น
มาบรรจุในโลงแบบโบราณ

ก่อนที่จะนำไปชาปนกิจหรือไปเผาศพนั่นเอง
พิธีกรรมนี้นะคะจะมีอาจารย์คอยดูแลและทำพิธีเส้นไหว้
เขาจะเดินวนโลงทั้งหมดสามรอบ
จากนั้นใช้มีดพระนะคะประกอบพิธีตัดได้สายสินขึ้นบ้านใหม่ชับเลย
แล้วให้บรรดาลูกหลานช่วยกันนำร่างผู้เสียชีวิต
มาใส่เหมือนบรรจุลงในโลงใหม่ก็คือบ้านหลังใหม่
เป็นแบบลงแบบโบราณแบบนี้ค่ะเป็นอันเสร็จจบสิ้นพิธีนะคะ
ซึ่งพิธีกรรมนี้เป็นพิธีกรรมที่ชาวอีสานเขาทำสืบทอดกันมา
เปรียบเสมือนการเปลี่ยนบ้านใหม่ให้กับผู้เสียชีวิตให้ไปอยู่ในพบภูมิใหม่
ก็เหมือนไปอยู่อีกพบหนึ่งเป็นพบของคนตายว่างั้นเถอะ
และการตัดได้สายสินนี้มันก็เป็นเหมือนกุศโลบายว่าเป็นการตัดแล้ว
ตัดคือตัดห่วงตัดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างตัดออกจากโลก
แล้วก็เข้าสู่โลกแห่งความตายของอีกพบภูมิหนึ่ง
ก็เป็นนั่นแหละเป็นเรื่องราวพิธีกรรมความเชื่อแล้วก็ขอบคุณภาพนะคะ
จากร้านวนาสวรรค์โลโลงแอร์เมนลอยอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ มาเล่าสู่กันฟังนะเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีก็ว่ากัน